ถามคุณผู้ชมดีกว่าจริงคุณผู้ชมเคยบอกเรา

ก่อนหน้านี้มันก็มีข่าวเป็นบ้านพักของพยาบาล
ของคุณหมอถูกไหมของคุณครูบ้าง
หลายพื้นที่เลยที่เจอสภาพที่มันแบบว่าโซมมาก

แต่ว่าคราวนี้ที่จะพาคุณผู้ชมไปดูเนี่ยนะคะ
ก็คือบ้านพักตำรวจที่บุรีรำนั่นเองค่ะ

เขาถามว่าแบบนี้จะอยู่กันได้ยังไง
อยากให้ทางด้านบิ๊กศรีกากี
หันมามองความเป็นอยู่ของผู้ใต้บังคับบัญชาหน่อย
ซึ่งเรื่องนี้เราก็มีไปพูดคุยไปสอบถามนะ
เพราะว่ารองผู้การจังหวัดบอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจเลย
ของงบซ่อมแซมทุกปีค่ะ
ไปดูกันภาพที่เขาแชร์กัน
ก็คือเป็นบ้านพักตำรวจที่สพนสองห้อง

ข้อความเนี่ยนะ คือบางทีอยากให้บิ๊กสีกากี
หันมามองความเป็นอยู่ผู้ใต้บังคับบัญชาบ้าง

สพหนองสองห้องเป็นหนึ่งในสามร้อยเก้าสิบหกโรงพักร้าง

กระทั่งมีการจัดงบบางส่วนมาสร้างโรงพักใหม่ได้เสร็จ
แต่ยังไม่เพียงพอในการสร้างอาคารที่พักอาศัยให้ตำรวจ

นี่ไม่ใช่โรงพักแห่งเดียวที่ประสบปัญหา
คนแสดงความคิดเห็นเพียบค่ะคุณ

สพหนองสองห้อง ไปเจอคุณตำรวจ แล้วก็บอกว่า ครับ
คุณตำรวจคะช่วยพาเราไปเดินดูตามบ้านพักตำรวจหน่อยได้ไหม

ถ้าพี่พาน้องไปเนี่ยพี่จะถูกผู้ใหญ่ว่าหรือเปล่า
แต่คุณตำรวจก็ให้ความร่วมมือนะคุณผู้ชม
คือเดินนำเราไปก่อน ไม่ต้องถ่ายหน้านะ
ไม่ต้องถ่ายหน้านะถ่ายแต่หลังพี่นะน้องนะ
ทีนี้พอไปถึงก็เจอเป็นอาคารสองหลัง
ก็อยู่ในสภาพแบบซุดโทรมอะนะคะ ครับ
พื้นเอ่ยผนังเอ่ยฝ้าเพดานเอ่ย
มันมีรอยปลวกแทะค่ะแทบจะพังลงมาอยู่แล้ว
แล้วทุกวันนี้เนี่ยนะคะบ้านพักเนี่ยก็มีตำรวจตั้งแต่ระดับผู้กำกับ
รองผู้กำกับชั้นสัญญาบัตรชั้นประทวนเนี่ยพักอาศัยอยู่
เพราะว่ามันอยู่ใกล้กับทางสพไงคุณ
แสดงว่าไม่ได้มีแต่ชั้นประทวนอยู่นะ

ใช่เพราะว่าตอนที่เขาพาไปตรวจนี่คือเขาพาไปดูผู้กำกับ
คนเก่าที่เกษียณไปไปดูห้องผู้กำกับด้วย

ใช่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าจริงเนี่ย
คือบ้านพักอาคารหนึ่งมันจะมีแบ่งเป็นสิบห้อง
ส่วนอีกอาคารหนึ่งแบ่งเป็นห้าห้องกับสี่ห้อง

แต่นายตำรวจที่อยู่จริงอยู่กันเยอะนะคะ
ทีนี้เขาบอกว่าการที่จะอยู่บ้านพักตรงนี้
มันอยู่ใกล้ที่ทำงานมันประหยัดค่าใช้จ่าย
ก็ต้องทนทนอยู่ไปตามสภาพค่ะ
ถ้าอยากจะซ่อมแซมก็ต้องใช้เงินส่วนตัว
เพราะว่ารัฐเองก็ไม่มีงบประมาณให้
แต่ว่าตำรวจบางนายนะก็ยอมเสียเงินไปเช่าบ้านพักข้างนอก
เพราะว่าเขาก็กลัวไงว่ารอยมันมีทั้งรู
มันมีทั้งรอยฝ้ารั่วต่าง
บางทีทั้งงูทั้งหนูมันเลื้อยเข้ามาในบ้านพัก
เดี๋ยวไปฟังเสียงคุณตำรวจท่านนี้ที่พานักข่าวเราไปดูหน่อยนะคะ

นี่ มันดู เนื้อพุ่งกับพัก

แกอยู่นี่นานไหมคะ?

โอ้โหนี่แหละค่ะห้องผู้กำกับที่เกษียณไป

ซึ่งเขาบอกนะว่าที่เห็นว่ามันโซม

สองพันห้าร้อยสิบ นานแล้วนะ

และอย่างที่บอกว่าอีกหลังนึงมันก็จะเป็นสี่ห้องกับห้าห้อง

แต่ตำรวจที่อยู่จริงสามสิบแปดนายทั้งโรงพักนะ
ก็อยากให้ตำรวจมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่านี้
ทีนี้เราก็เลยไปสอบถาม

เพราะว่าคือท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดบุรีรำ
พันธุ์ตำรวจเอกรุธพลนวรัตน์นั่นเอง
ก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐค่ะ
บอกว่าเรื่องบ้านพักตำรวจที่มันชำรุดซุดโทรมเนี่ย

ได้ของงบประมาณซ่อมแซมขอไปทุกปีเลย
แต่ที่ยังไม่ได้งบเนี่ยเพราะว่าทางสพหนองสองห้อง
จะได้งบในการก่อสร้างอาคารทำการใหม่ไป
แล้วงบมันก็เลยต้องกระจายไปให้โรงพักอื่นทั่วประเทศด้วย

รวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ก็ได้ร้องของงบประมาณนะครับในการก่อสร้างทุกปีนะครับ ในส่วนของสปนสองห้องนะครับ แต่ก็เราก็ได้รับสนับสนุนนะครับ
ปีที่แล้วเนี่ยก็เป็น ที่ทำการของสภ.ลำปลายมาศนะครับ ซึ่งก็มีถือว่ามีความจำเป็นนะครับเพราะเป็นจุดแตก
หากเป็นหน่วยที่ใช้ในการบริการประชาชนนะครับ ซึ่งในการพิจารณาของผู้บัญชาระดับสูงระดับตลเนี่ยคงจะดูจุดที่ เป็นประโยชน์นะครับแก่ประชาชนนะครับ ในส่วนของตำรวจก็จะถ้ามีงบประมาณที่พอจะดำเนินการให้ได้

ก็คงจะพิจารณาในจุดนี้ครับ

เราก็ไปสอบถามมาแล้วเรื่องเกี่ยวกับงบประมาณ
ท่านก็ชี้แจงมาแบบนี้คือก็ขอไปทุกปีนั่นแหละ
คุณผู้ชมส่งมาโอ้โหจะพังแบบนี้แล้วจะอยู่กันได้ยังไงนะครับ